เชื่อหรือที่พึ่งทางใจของชาวไร่ชาวนา
เขาจะมีเครื่องรางของขังพกประจำตัว

เคยเห็นไหมคุณผู้ชมมันคืออะไร
ถ้าอยากรู้มาเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ ผานไถนาเป็นอุปกรณ์ทำนาในสมัยโบราณทำจากเหล็กหล่อผสมแร่พวง ตามความ
เชื่อมาแต่โบราณ ผานไถนี้บรรดาพูดผีปีศาจกลัวมาก แค่เอาน้ำล้างหัวผานไถไปพรมคนที่ผีเข้า ผีก็จะออก แล้วยังเชื่อกันว่าผานไถทำอะไรก็ผ่านโดยสะดวก

พลิกร้ายให้กลายเป็นดีด้วย
มันเป็นอย่าง นี้ เหรอลักษณะ เป็นของ ชาวนา ใช่ไหม ครีบปลาฉลาม แน่นอน เลย เช่น เดียวกับความศักดิ์สิทธิ์ ที่ไม่ น่าเชื่อว่า เป็นของขลังได้ถ้าหาก ท่าน ไป ค้นภายใน ค่ะคือ โอ้ย ครีบอะไรเรา ปลา
ฉลามอยู่ในนาหรือไง เออนี่มันเป็นอุปกรณ์ที่เขาใช้ในการทำไร่ทำนา
สมัยก่อนคือเขาใช้วัวควายในการไถนาใช่ไหมแล้วมัน
จะต้องมีผานไถนาไอ้ตัวนี้แหละลักษณะสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมนี่แหละ ไม่ใช่ขี้ปลาฉลามนะ

เขาบอกใช้ตัวนี้แหละเป็นเครื่องรางของขังด้วย
คือทำกันมาตั้งแต่โบร่ำโบราณ
ลักษณะก็คือเป็นรูปทรงสามเหลี่ยม

คอยที่จะกดลงไปในดิน
แล้วมันก็เหมือนกับเป็นการพลิกดินไถนา

แร่พลวงก็จะมีทั้งแร่พลวงเงิน
และแร่พลวงทองที่สำคัญ

ไปทำส่วนผสมของพระเครื่องต่างด้วย

แร่ที่ว่าเนี่ยเป็นกายสิทธิ์เป็นกายสิทธิ์เลยนะ

มันเป็นแร่ที่มีความสำคัญมาก

ปัจจุบันนี้บางคนก็ยังคงมีอยู่

พูดผีปีศาจเนี่ยกลัวนะคะ

ล้างผ่านหัวผานไถเนี่ย

น้ำน่ะที่มันรดคนหรือรถผีเนี่ยนะคะ
ก็คือจะทำให้ผีที่เข้าคนออกไปเลย

ใกล้นะกลัวกลัว กลัว กลัวกลัว กลัว ผี ทะเล ใส่หัวไม้ด้าม ติดดิน ให้วัวควายลาก ขุดหัวไถให้ จมดิน แล้วคอยขยับให้ดิน ให้หงาย ขึ้น เรียกว่า ไถแป้ ตาม ความเชื่อ มาแต่ โบราณน่ากลัวออกอะคุณเป็นผี เหรอฮะไม่ได้กลัวออกจากผีนะกลัวออกจากที่นี่ อุ้ย แต่เป็น ผีทะเลไล่ ไม่ได้นะ คุณไล่
ผีพูดผีปีศาจนี่แหละอีกความเชื่อหนึ่งก็คือเชื่อ

ฉลุยเลย ถูกต้องสมตามปรารถนาหรือพลิกร้ายให้กลายเป็นดีได้อีกด้วย
เห็นไหมเขามีความเชื่อดีมากมายนะคะเกี่ยวกับผานไถนา